ในการชุมนุมในบางจุดของกลุ่มรัศดรหกสามเนี่ยพอยุติการชุมนุมแล้ว
เราจะเห็นว่ามันจะมีภาพเหตุการณ์ขึ้นในบางจุดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มนักศึกษาอาชีวะ
ที่เขาก็มาร่วมชุมนุมหรือว่ามาช่วยดูแลผู้ชุมนุมอะไรให้ด้วย
ล่าสุดวันนี้กลุ่มอาชีวะได้ออกกฎเจ็ดข้อนะครับ
คุณผู้ชมครับกฎเจ็ดข้อในการร่วมชุมนุมต้านรัฐบาลนะฮะ
หนึ่งในร่วมของผู้ชุมนุมที่ออกมาชุมนุมขับไล่รัฐบาล

ขอให้รับทราบโดยทั่วกันกฎระเบียบของพี่น้องอาชีวะที่ต้องทำ
ขอให้ทุกโรงเรียนทุกสถาบันทุกกลุ่ม
ตัดเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องโรงเรียนออกไปก่อน
ห้ามมีการพูดเรื่องตีกันในม็อบที่นั่งอยู่เด็ดขาด
วันที่มีชุมนุมที่ไหน ให้สามารถไปได้
ขอให้ทุกคนห้ามทำร้ายตำรวจ และสิ่งของต่างห้ามไปทำร้าย
นะครับสามถ้าหากมีการชุมนุมใหญ่ขอให้ผู้ที่จะเดินทางมาชุมนุม
เดินทางมาถึงแล้วขอให้มาหาจุดรวมกัน หากหาไม่เจอสามารถติดต่อกันตามข้อความต่าง
ช่องทางต่างๆได้ สี่หากมีการเข้าสลายการชุมนุม ให้ทุกคนห้ามตีตำรวจโดยเด็ดขาด
แล้วก็ให้พยายามช่วยกันพาผู้ชุมนุมออกจากพื้นที่ให้ไวที่สุด ส่วนอีกส่วนหนึ่งให้ไปยืดเวลา
ไม่ให้ทางตำรวจกับทหารเข้ามาพื้นที่มาจับกลุ่มผู้ชุมนุมได้ ห้ามถอยก่อนผู้ชุมนุม
และต้องถอยชุดสุดท้ายหลังจากนักศึกษาประชาชนออกจากพื้นที่ชุมนุม
ในพื้นที่นั้นหมดแล้วทุกคน ห้าเรื่องความสงบของการชุมนุม
ตอนนี้กลุ่มนักศึกษาอาชีวะถูกมองว่าอาจทำให้คนอื่นเดือดร้อน
จากการไปก่อเหตุไปปะทะโดยไม่จำเป็น
เพราะฉะนั้นห้ามพกพาอาวุธไปยังที่ชุมนุมโดยเด็ดขาด
เรื่องการควบคุมน้องในสถาบันการศึกษาของแต่ละสถาบัน
ขอให้กลับให้ตรงต่อเวลาจะไม่กระจายเดินออกไปไหน
แยกออกไปเพียงลำพังเพื่อสะดวกต่อการเช็คจำนวน
เจ็ดนะครับเขาบอกว่านี่เป็นข้อสำคัญที่สุดนะฮะที่ทางเพจ เฟซบุ๊กฟันเฟืองธนบุรีบอกเอาไว้ก็คือห้ามตีกันระหว่างสถาบันโดยเด็ดขาด
นี่นะฮะทางอาชีวะเขาต้องออกอย่างนี้เลย ค่ะ
เพราะว่ามีบางคนก็เลิกแล้วก็ยังไม่ยอมกลับ
แล้วก็ไปมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะหรือว่าไปปะทะไปทำร้ายเจ้าหน้าที่
ล่าสุดนะครับพลตมตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานเปิดเผยว่า
กรณีที่มีบุคคลไปทำลายป้อมตำรวจที่แยกบางนาเมื่อวานนี้นะครับ
หลังจากที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเขายุติการชุมนุมไปแล้วแล้วก็มีเหตุเกิดขึ้น
ล่าสุดพนักงานสอบสวนสนบางนาได้ยื่นอำนาจ ยื่นขออำนาจศาลอาญาพระโขนง
ออกหมายจับผู้ต้องหาหกคนด้วยกันนะครับในข้อหาก่อความไม่สงบในบ้านเมือง
ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์สินของราชการ
ส่วนภาพที่มีการแชร์ว่าเหตุดังกล่าวเป็นการสร้างสถานการณ์ของเจ้าหน้าที่
ตำรวจขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงตำรวจไม่เคยมีแผนแบบนี้
แต่คนที่อยู่ในภาพตอนนี้อยู่ในขั้นตรวจสอบว่าเป็นใคร

ส่วนมาตรการในการดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมในวันนี้ตำรวจใช้กำลังอารักขา
และควบคุมฝูงชน สิบสอง กองร้อยหรือ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ นาย
มีการจัดชุดเคลื่อนที่เร็วคอยดูแลความสงบเรียบร้อย
และป้องกันเหตุร้ายจากมือที่สามในทุกพื้นที่ของการชุมนุม
โดยตำรวจยืนยันว่าตำรวจจะพยายามไม่ปิดถนนนะครับ
จนกว่าผู้ชุมนุมจะมาจน ต้องปิดถนนในทุกช่องทางจราจร
เพราะฉะนั้นขอให้ผู้ชุมนุมให้ความร่วมมือเรื่องการเปิดช่องทางจราจร
อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเดินทางด้วย